นี้อายุตั้งแปดสิบหกปีแล้วคุณคิงคุณผู้ชมหลงป่าไปนานถึงสามวัน

ถ้าเกิดว่าคุณเป็นลูกชายคุณยังคิดไหมว่าพ่อจะรอด
คือถ้าหากยังไม่เจอร่างก็ยังมีหวังคือยังไงก็หวังว่าจะมีปฏิหาร
แต่ แปดสิบ กว่าแล้ว สาม วันคนเดียวเหรอฮะหลงคนเดียว

แม้ว่าจะชำนาญในพื้นที่ลูกชายบอกเองว่าพ่อเนี่ยชำนาญพื้นที่
แต่ยังหลงป่าได้เลย
เอามาดูกันก็แล้วกันว่าปฏิบัติการค้นหาเป็นยังไง
หลังจากตาต้อยจับทองอายุแปดสิบหกปีพัดหลงในป่านะคะคุณผู้ชมค่ะ
อยู่ที่ตำบลศรีมงคลอำเภอไซโยกที่กาญจนบุรี
ตำรวจค่ะร่วมกับหน่วยงานโอ้โหมากมาย
ตำรวจภูทรไซโยกตำรวจตระเวนชายแดนทหารกองกำลังสุรศรี
และยังมีชาวบ้านที่ช่วยกันออกค้นหา
หากันนะคะคุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้
คือหาตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงห้าโมงครึ่ง
ยังไม่เจอสุดท้ายยุติการค้นหาเพราะตรงนั้น
คุณดูป่านี่คือพื้นที่ป่านะคะ
ตรงนี้เป็นป่าไผ่มองจากมุมสูงมันยากกับการค้นหา
และเป็นป่าเต็งรังรกทึบเนื้อที่ หนึ่งพันสองร้อย ไร่ค่ะ
แน่นอนว่าต้องใช้เวลาพอสมควร
ลูกชายของตาต้อยชื่อว่านายประสานจับทองลูกเล่าแบบนี้
บอกพ่อทำมาหากินในพื้นที่ป่าตรงนี้ มานานกว่า สามสิบ ปี เอาไม้ไปแต่ไม่เห็น ว่าเขา ไปทางไหนต่อ
มีความชำนาญในพื้นที่ก่อนจะหายไปพ่อเดินมาตัดไม้ที่คอกวัวเก่า
แล้วหลังจากนั้นหาพ่อไม่เจออีกเลย
พยายามตามหาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านและหน่วยงานต่าง

จุดที่หายนะคะเป็นบริเวณเนินปลวกค่ะ
เขาบอกว่ามันอยู่ตรงนั้นเนี่ยบนเขาก็มีถ้ำด้วย
เขาไปดูกันมาแล้วก็ยังไม่พบ
ก็เลยใช้วิธีการนะความเชื่อไปบนบานขอให้เจอพ่อ
และขอให้เจอในสภาพที่พ่อยังปลอดภัย
แล้วลูกชายบอกด้วยแบบนี้ว่าพ่อมีอาการหลงลืมด้วยค่ะ
เข้ามาตัดไม้แล้วหายตัวไปไม่รู้ว่า ตัดตัดน้ำฝาน
เห็นรอยตัดแต่ว่า เอาไม้ไปแต่ไม่เห็นว่าเขาไปทางไหนต่อ
ตรงที่เขาตัดต้นไม้มันมีเนินปลวกอยู่
มีเจ้าก็ทักว่า แกไปเยี่ยวรถปวก
เราก็ไม่ ไม่ทราบแท้จริงแต่ก็ว่ามีรอยเปียกๆอยู่
ตอนเช้านะไม่ใช่ตอนตอนเย็นแต่ตอนเย็นมันมามืดแล้วไม่เห็น
แต่ก็เข้าไปค้นเจอตั้งแต่ รอยตัดตั้งแต่ตอน มืด

ก็ไปขอแล้วแต่ก็ไม่ไม่พบไม่พบครับ
ก็มีส่วนเรื่องของความเชื่อด้วยเนอะการที่บอกพ่อหายไป
ทีนี้อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าเมื่อวานนี้ระดมทุกสรรพกำลังเลย
โมงครึ่งหยุดไปใช่ไหมคะปรากฏในวันเดียวกัน

ชาวบ้านที่เข้าไปหาของป่าปรากฏคุณคิง
เจอตาต้อย เจอตาต้อย ใช่ อุ้ย เอาเนี่ยนะ โอ้โหคุณตายังยังดูแข็งแรงอยู่เลยนะครับ
ใช่ยังดูปกติด้วยค่ะตาต้อยเจอตรงไหน
เขาหนองปลาไหลอยู่ใกล้กับแม่น้ำแควน้อย คนที่เข้าไปหาของป่ารีบเลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มารับตัว
ทันทีที่ลูกชายเจอพ่อโอ้ยโผล่กอดร้องไห้ดีใจกันนะคะ
ต้อยค่ะปกติดูดิดูดิหน้าตาแกก็ปกติเลยนะ
ดูปกติหมดพูดจาตอบโต้ได้ถามอะไรตอบได้
ก็ใส่เสื้อยืดแขนยาวสีแดงเกงขาสั้นสีเทานะคะ

มีลักษณะของอาการอิดโรยไปบ้างเพราะอากาศก็หนาวเย็นด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลไซโยกค่ะ
ต้อยตาต้อยยังไงเนี่ยตาต้อยไปเดินหลงอยู่ตรงไหน

อยู่ดีก็มาอยู่ตรงนี้แล้วอยู่มาหลายวันแล้ว
แล้วตาต้อยอาศัยอยู่ยังไงสามวันแล้วเอาอะไรกิน

ไม่ได้ยินชัดมากขวัญบอกแล้วกัน
ตาบอกตาตักน้ำในแม่น้ำแควน้อยใส่ขวดกินประทังชีวิตมาสามวัน
ระยะทางนะจากจุดที่ตัดไม้ตรงคอกวัวเก่าที่ลูกบอกนะ
ไปถึงจุดที่พบตาต้อยเพราะจุดสุดท้ายคือตรงคอกวัวเก่า
พอไปพบตัวตาต้อยห่างจากจุดนั้นน่ะ แปดถึงเก้า กิโลเมตร
ต้องเดินข้ามภูเขาหนองปลาไหลแล้วลงไปที่ชายป่าริมแม่น้ำแควน้อยนะคะ
แล้วถึงไปเจอตัวเนี่ยก็ให้นอนเปรยหามออกมา
และต้องใช้เส้นทางอะไรรู้ไหมกว่าจะเอาออกมาได้ไม่ใช่ง่ายนะคุณ
เอาเส้นเนี่ยแขวนหามกันออกมาอย่างนี้ตรงเส้นทางเลียบแม่น้ำแควน้อย
ย่นระยะทางลงไปก็เหลือสักประมาณ สองสาม กิโลละค่ะ
อืมดีนะคะที่แกยังปลอดภัยนะ

ตอนที่พาคุณตาออกมาจากป่า ห้าทุ่มอะค่ะ